คุณผู้ชมค่ะมีใครอยู่ที่พยาวบ้างไหม
อยากให้ส่งมาบอกกันหน่อยค่ะสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยชาวบ้านที่บ้านห้วยกั้งปลาเนี่ย
คือโดนน้ำป่าพัดซัดไปทั้งครอบครัวเลยนะ
ชีวิตหายไปแล้วตอนนี้เจอแล้วสี่
แต่เจอในสภาพที่ไร้ลมหายใจ
เหลือเด็กอีกคนนึงที่ยังหาไม่เจอ
ดูภาพมุมสูงนี้สิน้ำที่มันพัดมาแล้วก็เป็นร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
โอ้โห มองมุมสูงนี่ก็เห็นว่าเสียหายหลายจุดเลย
เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่เหลือเกิน
จนเมื่อคืนก่อนหน้าค่ะช่วงรอยต่อวันเสาร์ต่ออาทิตย์เนี่ยนะคะ
ก็เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ทำให้บ้านของชาวบ้านที่อยู่ตรง
ใกล้กับลำห้วยกั้งปลาสองหลังน่ะโดนน้ำพัดซัดหายไป
ชาวบ้านหรือว่าคนในครอบครัวนั้นห้าคนหายไปพร้อมกับสายน้ำ
แล้วดูเส้นทางตรงนี้สิตรงคอสะพานมันถูกตัดขาดนะคุณ
ครับซึ่งสะพานตรงนี้นะคนก็ใช้สัญจรไปมาเชื่อมต่อระหว่างสองอำเภอ
พอเป็นแบบนี้แล้วมันไปไม่ได้สะพานขาดขนาดนี้นะคะ
ดังนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เมื่อวานนี้รองผู้ว่าเทวาปัญญาบุญเนี่ย
ไม่หยุดเลยนะไปพร้อมกับนายคเนธคำนลนายอำเภอเชียงม่วน
ก็เอาเจ้าหน้าที่ไประดมกำลังกันหาร่างของครอบครัวที่ศูนย์หาย
ปรากฏว่าเจอร่างสี่ศพนะคะส่วนเด็กหญิงวัยสิบขวบตอนนี้ยังหาไม่เจอ
แล้วก็ตอนนี้หลายฝ่ายก็กำลังระดมกำลังออกค้นหาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าก็กังวลแหละว่าอ้าวแล้วศพเด็กเด็กสิบขวบจะเป็นยังไงบ้าง
รวมถึงศพที่เจอแล้วเนี่ยนะคะ
ญาติก็นำมาประกอบพิธีตามศาสนาแล้วแล้วเมื่อเช้าอะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทั้งทหารตำรวจปภองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็ระดมกำลังเข้าพื้นที่เพราะว่าต้องไปฟื้นฟู
บ้านเรือนชาวบ้านห้วยกั้งปลาที่ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย
ก็มีการเอาพวกอาหารถุงยางชีพไปแจก
แล้วนี่ค่ะเขาก็ต้องเคลียร์เส้นทางแล้วก็เร่งซ่อมแซมสะพานให้เร็วที่สุดด้วย

คุณเห็นภาพที่เขามีการนำศพมาอยู่ที่เดียวกันทั้งครอบครัวนะครับ